มาดูเรื่องของกระแสรักโรคกันหน่อยเขางดใช้ถุงพลาสติก
ใช่ แล้ว ไปใช้ถุงผ้าต่างๆแต่มีรีสอร์ทที่สุราษฎร์
เขาสร้างความประทับใจเรื่องของกระแสรักโลกคุณผู้ชม
เขาเสิร์ฟอาหารนักท่องเที่ยวด้วยปิ่นโตเอาไปเสิร์ฟถึงห้องน่ารักทีเดียวนะครับ
เอาไปดูหน้าตาของปินโตเป็นยังไงดูซิเขาไปเสิร์ฟยังไง
ที่นี่เขาคือที่เขาศกคาบาน่ารีสอร์ทจังหวัดสุราธานี
นี่เห็นไหม เฮ้ยน่ารักนะ โอ้ยเป็นปิ่นโตเลย
คือต่างชาติก็จะว้าวมากคือแบบ เออที่บ้านเขาไม่มีแบบนี้ เขาไม่เคยเห็น
แต่คือเมนูข้างในมันคือ breakfast มันคือแบบไส้กรอกออมเล็ตอะไรต่างนานา
เขาเสิร์ฟที่เขาศกคาบาน่ามรีสอร์ทในสุราช

มานั่งทานอาหารเช้าแล้วมาเจออาหารใส่แบบปิ่นโตแบบนี้
คือมันมีความท้องถิ่นนะเนาะ
แล้วก็ใส่ไส้กรอกออมเล็ตแฮมเบคอนขนมปังผลไม้เข้าไป
บางคนที่ไม่ได้มาทานที่ที่ส่วนกลางใช่ไหม
พนักงานก็จะถือบินโตไปเสิร์ฟให้ที่ห้อง

พร้อมกับชากาแฟน้ำทรงน้ำส้มก็ไปเสิร์ฟกันไป
นายสมชาวโกศลเจ้าของรีสอร์ทบอกว่า
ก็จะทำทุกอย่างแหละเพื่อเป็นการลดมลพิษให้กับพื้นที่
แล้วก็การใช้ปิ่นโตเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยแน่นอนนะฮะ
นำอาหารใส่เข้าไปไปกินที่ทำงาน

ใส่ปิ่นโตไปโรงเรียนใส่กล่องอาหารไปไปโรงเรียนเนี่ยฮะ

ก็เลยคิดใช้ไอเดียนี้เพื่อเป็นการดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ย
ชอบแล้วกลับมาพักที่รีสอร์ทอีก
ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับเมืองไทยน่าเที่ยว
นะครับขณะที่นักท่องเที่ยวชาวฮอนแลนด์

เขาชื่นชอบมากกับการเสิร์ฟอาหารด้วยปิ่นโตของรีสอร์ท
แล้วก็ประทับใจกับธรรมชาติอันสุดบริสุทธิ์ของเขาศก
รวมไปถึงวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทย

ถ้าเราคิดเอาเอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
มาปรับใช้มาใช้กับการท่องเที่ยวมันสุดยอดมาก
คืออย่างที่บอกเราต้องภูมิใจในสิ่งที่เรามี

มันไม่ได้ล้าสมัยหรือว่าอะไร

มันกลายเป็นแบบ เฮ้ย มันว้าวเพราะว่าต่างชาติไม่มีไงมันคือ เอกลักษณ์

บางอย่างรับจากต่างชาติมาก็เอามาปรับใช้
แต่อะไรที่เป็นของเราต้องรักษาเอาไว้ให้ดีนะคะ
อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่เหลืออะไรเป็นของตัวเองเลยนะ เนาะ เออเออเออ อันนะ
อีกไม่นานผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคนใส่แบบใส่สูทผูกไท

ไม่รู้วันนี้ใครจะมีใครใส่อาหารใส่ปินโตให้ลูกไปโรงเรียนหรือเปล่านะ
เออเดี๋ยวนี้เขาก็มีเหมือนกันนะทำเป็นเหมือนผูก ปิ่นโตอะไรอย่าง เงี้ย เนาะ เออ ใช่ ใช่